พูดถึงภาคใต้เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวภาคใต้กันบ้าง
ไปที่จังหวัดชุมพรเขามีการค้นพบถ้ำแห่งใหม่
ก็คือถ้ำเขาแม่นางถ้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ชาวบ้านไปพบอยู่บนยอดเขามองเห็นทะเลมองเห็นวิวทะเลที่สวยงามนะครับ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานได้มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอีกแห่งหนึ่งนะครับ
โดยจ่าสิบตำรวจวิชิตกัลยานวัฒน์พัฒนาการอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งชาวบ้าน
ได้เดินทางไปที่ถ้ำเขาแม่นาง
ซึ่งเป็นภูเขาหินขนาดเล็กใจกลางหมู่บ้านหนองชงหมู่ที่หกตำบลทุ่งหลวง
ภายในภูเขามีถ้ำทั้งหมดถึงเจ็ดถ้ำนะคุณ
ก็คือถ้ำแม่นางถ้ำค้างคาวถ้ำคูรำถ้ำใหญ่ถ้ำหินย้อย
แล้วก็มีถ้ำน้ำตกรวมถึงถ้ำพระบนยอดภูเขาก็จะมีจุดชมวิวที่สวยงาม
เมื่อมองลงไปก็สามารถมองเห็นทะเลแล้วก็ตัวอำเภอละแมได้อย่างชัดเจนนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ำภูเขาแม่นางเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
มีพระแม่นางคอยปกป้องถ้ำแล้วก็รักษาสมบัติ
ภายในถ้ำก็สวยงามแบบนี้นะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลทุ่งหลวงคือผู้ใหญ่วัลลีไกรเพชรบอกว่า
ถ้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าเคยเป็นวัดมาก่อน
โดยมีขหบดีขนพระพุทธรูปทองคำและก็สมบัติมากมาย
เพื่อนำสมบัติทั้งหมดไปสมทบสร้างพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่เมื่อแวะมาพักที่ภูเขาแม่นางแห่งนี้
แล้วก็ทราบว่าพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชสร้างเสร็จแล้วนะครับ
จึงได้นำสมบัติทั้งหมดมาซ่อนไว้ที่ถ้ำและก็สระน้ำหน้าถ้ำ
ก่อนที่จะไปปั้นรูปผู้หญิงนั่งท่าขัดสมาธิ
หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่ารูปปั้นพระแม่นาง
มือซ้ายชี้ไปที่สระน้ำมือขวาชี้ไปด้านบนถ้ำ
แต่ต่อมานะครับเกิดหินงอกหินย้อย
ทำให้รูปปั้นของพระแม่นางเปลี่ยนรูปร่างไปจากเดิม
ชาวบ้านจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรอีกแห่งหนึ่ง
เพราะเดี๋ยวนี้แหล่งท่องเที่ยวถ้ามีประวัติมีตำนาน
มีเรื่องเล่าเรื่องเล่าสืบสารเนี่ย
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากคุณ
ต่างประเทศเขาใช้อาศัยวิธีการตำนานอะไรแบบนี้

ไม่ใช่ไปดูสภาพพื้นที่
ไปดูความสวยงามของธรรมชาติอย่างเดียว
จะต้องมีตำนานเพื่อเป็นการผูกเรื่อง

เขาก็มีเรื่องคุยนะกับนักท่องเที่ยวนะคะ
จุดนี้เป็นแบบนี้จุดนี้สืบ เนื่องจากจุดนี้ เออ

อยากให้หน่วยงานเขาเข้าไปพัฒนานะชาวบ้านไปค้นพบนะครับ
ใช่ค่ะประเทศไทยก็ค้นพบแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆตลอดเลย

เช้าสดใสก็นำเสนอตลอดเช่นกันนะคะ ครับ